คุณผู้ชมเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

เรื่องของเครื่องสำอางล่าสุดที่ยี่ห้อหนึ่งเขาชื่อว่า

ล่าสุดตรวจสอบไปตรวจสอบมามีการโฆษณาเกินจริงด้วยครับคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังขยายกันต่อไปว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแน่นอนกำลังโด่งดังกับเรื่องนี้
ก็ต้องมีการตรวจสอบขยายผลกันไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
แรงข่าวจากออยระบุแบบนี้บอกว่าได้รับการร้องเรียนบอกว่ามีสินค้าอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง
มีดาราดังประกาศตัวเป็นเจ้าของแบรนด์ใช้ข้อความโฆษณาว่าชงผอม
ชงหอมชงและผอมเนี่ยก็เบื้องต้นจากการตรวจสอบของออย.
ไม่เคยให้อนุญาตโฆษณาอาหารเสริมลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขั้นตอนหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบว่าสินค้าดังกล่าวมีการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า
หวังผลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดหรือไม่
นอกจากการโฆษณาสรรพคุณเป็นอาหารเสริมลดหุ่นแล้วเนี่ย
มีการโฆษณาเรื่องของการขายและกระจายสินค้าใช้คำว่าจองสิทธิ์รวย
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็บอกว่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเข้าข่ายลักษณะการเข้าข่ายการขายสินค้าแบบแชร์ลูกโซ่หรือไม่
เพราะว่ามีการกระทำคือมีการกระจายสินค้าให้กับตัวแทนทั่วประเทศ
รวมทั้งมีการแจกสิ่งของเช่นอ่านทำยอดขายเท่านี้ก็แจกทองคำตัวเครื่องบินแจกเงินสด
มีการเทรนด์ให้เป็นคนขายออกรหัสด้วยแล้วก็มีบัตรตัวแทนจำหน่ายด้วย
รวมไปทั้งมีการเก็บค่าสมาชิกด้วย
ทางด้านของมะปราง นางสาวิราการเสนีตันติกุล เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก บีเคิร์ฟ
ที่ร่วมหุ้นกับดาราสาวคือเบลล่ารานีนะฮะก็ออกมาชี้แจงบอกว่า
เรื่องของการโฆษณาเกินจริงเนี่ยไม่ได้มาจากทางบริษัทเลยแต่ว่ามาจากตัวแทนจำหน่าย
ซึ่งมีการเรียกไปตักเตือนแล้วเขาก็ถามว่าทำแล้วจะให้ทำอย่างไรต่อไป
ก็ตอบไม่ถูกว่าอันไหนควรทำให้ถูกต้อง
คงไปเข้าข่ายแล้วก็ต้องไปขอคำแนะนำจากสคบว่าควรทำอย่างไรให้มันถูกต้องต่อไป
ส่วนตัวเรื่องของสินค้าส่งให้ทางออยตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรตอบกลับมาแล้วก็ได้ส่งให้กับกรมวิทยาศาสตร์ตรวจสอบด้วย
ทางบริษัทเองก็ส่งให้กับหลายหน่วยงานเพื่อความสบายใจนะครับ
ก่อนหน้าที่ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ดาราสาวเบร่ารานีเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงผลิตภัณฑ์ดังกล่าวบอกว่า
ก็ตั้งใจทำออกมาให้โปร่งใสชัดเจนแล้วครับแล้วก็ตรวจสอบได้ทุกอย่างทุกขั้นตอน
อยากให้คนที่อยากใช้หรือว่าคนที่นำไปขายต่อมีความมั่นใจด้วย
ส่วนเรื่องที่มีข่าวออกไปว่ามีการโฆษณาเกินจริง
ถ้าเป็นส่วนของบริษัทเองที่เผยแพร่ข้อมูลออกไปเนี่ย
และเป็นการเผยแพร่ข้อมูลตามออยตามคุณสมบัติและส่วนผสมต่าง
ระบุไว้ชัดเจนยืนยันถ้าเป็นของบริษัทตรวจสอบได้ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นของตัวแทนอันนี้ต้องมีการไปตรวจสอบไปตักเตือนกันใหม่นะฮะ